คุณผู้ชมครับวันนี้มาเริ่มดูที่เรื่องของดาวเรืองกันก่อนนะครับ
ตอนนี้เกษตรกรหลายคนเขาก็เริ่มบ่นมาเหมือนกันนะครับว่าทำไม
เล็ดพันธุ์ของดอกดามเรืองหายากขึ้นที่สำคัญราคาก็แพงขึ้นด้วยครับ

พาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ถึงโรงงานผลิตเมล็ดพันธุดอกดาวเรือง
แพงขึ้นแพงขึ้นจริงหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันกับธิดาเกษตรของเราคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองหลายแสนเมล็ดของบริษัทอีทเวสซีด
หรือสอนแดงหนึ่งในบริษัทจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ดาวเรือง
กำลังถูกนำมาแพ็คใส่ซองเพื่อวางขายในตลาด
โดยยอมรับว่าช่วงนี้ความต้องการมีสูงมาก
ทำให้ต้องเพิ่มกำลังการผลิตจากเดิมวันละ หนึ่งหมื่น ซอง
เป็น สามหมื่น ซองต่อวัน
ก็อย่างที่ที่ทราบกันพอออกแคมเปญมาเนี่ย
เมล็ดก็จะขาดตลาดนะครับ
เกษตรกรเนี่ยหลายๆคนก็ประสบปัญหาว่าจะหาเมล็ดจากไหน

โดยการนำเข้าเมล็ดจากอินเดียกับที่แทนซาเนีย

จะปลูกได้เฉพาะในโซนภาคเหนือที่เดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็หลายๆบริษัทก็ไม่ได้เตรียมตัวกับ
การที่มีความต้องการขนาดนี้นะครับ

แต่ก็เป็นโชคดีของอีทเวสสีที่เรามี
บริษัทที่อยู่ในแทนซาเนียกับอยู่ในอินเดีย

เราก็เลยนำเข้าเมล็ดดาวเรืองจากอินเดียเข้ามาเพิ่ม
เพื่อทำให้ให้เกษตรกรคุณ
ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ดาวเรือง

ความต้องการของเมล็ดพันธุดาวเรืองที่มากขึ้น

แต่ทางบริษัทในฐานะผู้นำเข้า

ราคาส่งจากโรงงานยังคงเป็นราคาเดิม
อยู่ที่เมล็ดละ เก้าสิบ สตางค์
วางขายหน้าร้านเฉลี่ยเมล็ดละ หนึ่ง บาทเท่านั้น
คือราคาในท้องตลาดเองนะวันนี้
โดยปกติเนี่ยถั่วเฉลี่ยแล้วจะเหลือประมาณเม็ดละบาท
ซึ่งอาจจะมีราคาที่ช่วงที่ขาดไป
ก็จะมีในท้องตลาดอาจจะขยับราคาขึ้นบ้างเป็นบาทยี่สิบบาทสามสิบ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเมล็ดใส่เข้าไปในท้องตลาดเพิ่มเติมเนี่ย
ราคาก็ยังคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทเหมือนเดิม
ปัจจุบันประเทศไทยมีการนำเข้าเมล็ดพันธุดาวเรือง

ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อปี
แบ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ตัดดอก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อปี
เล็ดพันธุ์ดาวเรืองกระถาง ห้าสิบ กิโลกรัมต่อปี
แต่ปีนี้ความต้องการใช้ดาวเรืองกระถางมากกว่าปกติถึงสามเท่า
หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ
ทำให้บริษัทต้องเพิ่มการนำเข้าอย่างสอนแดง
สั่งนำเข้าจากอินเดียแล้ว ห้าสิบ กิโลกรัม

ซึ่งประโยชน์ของการนำเข้าไม่เพียงช่วยสนองความต้องการตลาด
แต่ยังช่วยรักษาระดับราคาในตลาดไม่ให้สูงเกินไปอีกด้วย
ส่วนมือใหม่ต้องการหัดปลูกเองในครัวเรือน
สามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์แบบซอง สิบห้า เมล็ด
เพาะได้ด้วยตนเองค่ะ
ข้างในซองเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่จะบอกว่าวิธีการปลูกยังไง
เริ่มตั้งแต่การเพาะกล้านะครับ
ไปจนถึงการให้น้ำการจัดการดูแลจนถึงเก็บเกี่ยวเลย

เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ จากสินค้าที่อยู่ในซอง
ส่วนแนวโน้มความต้องการบริษัทมองว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนสิงหาคม
เพราะเป็นช่วงที่ต้องเริ่มการเพาะปลูก
เพื่อให้ดอกดาวเรืองบานพร้อมกันในช่วงเดือนตุลาคม
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน